ช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะครับ
ถ้าพูดง่ายตอนนี้หน่วยงานของเราไม่มีหน่วยงานไหนสามารถแก้ปัญหาได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นปัญหาต้องบอกว่าเรื้อรังนะเพราะมันฝังรากลึกมานาน
หลายสิบหลายยี่สิบปีแล้ว นะครับโดยเฉพาะศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
ตอนนี้หน้าที่ของเขาคือปราบปรามเรื่องของการทุจริตแต่ดูเหมือนว่าปัญหานี้ยังคงไม่หมดไป
ยังคงมีอยู่ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณกอล์ฟครับ คุณมิ้นครับ

วันนี้วันศุกร์ อยากจะตอบคำถามข้อข้องใจของแฟนรายการหน่อย
มีหลายรายครับที่ถามมาถึงเรื่องข่าวสินบนโรลส์รอยซ์
ถามว่าทำไมจึงเงียบไป ถามว่าทำไมไม่มีข่าวต่อเนื่องบนหน้าหนังสือพิมพ์
ถามว่าทำไมไม่มีข่าวต่อเนื่องบนหน้าจอโทรทัศน์
เพราะว่ามันส่ออาการว่า สุดท้ายเรื่องนี้จะหายไปกับสายลมหรือเปล่า
แล้วสุดท้ายจะจับมือใครดมไม่ได้เลยหรือเปล่า
นี่เป็นแฟนรายการเขาห่วงมาครับ
ต้องบอกว่ามีปัญหาจริงครับ
ผมเนี่ยมีหนังสือพิมพ์อยู่เกือบสิบฉบับ

หายไปเลยครับมีอยู่ฉบับเดียวที่พาดหัว

สอบสินบนยังวนในอ่าง
สอตชสั่งอัยการสูงสุดขอข้อมูล
แต่ว่าก็ไม่ถึงกับวนในอ่างทีเดียว
เพราะว่าถ้าไปดูในเนื้อข่าวก็มีความคืบหน้า
บ้างบางส่วนว่าท่านรัฐมนตรี สุวพันธ์ตันยุวัฒนะเนี่ย
ในฐานะประธานสอตชเนี่ย เมื่อวานนี้เขาประชุมกัน
แล้วท่านก็บอกกับนักข่าวว่า สอตชได้หารือเรื่องสินบนโลนสลอย
เพราะว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
ซึ่งนายสรรเสริญผลเจียก เลขาปปช กับนายพิสิทธิ์ลีลาวัชโรภาส
ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินได้รายงานความคืบหน้าในที่ประชุมให้รับทราบ

รายงานว่าข้อมูลที่ปปชชี้แจงก็มีความคืบหน้าเพิ่มมากขึ้น
โดยได้รับข้อมูลจากภายในประเทศจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมากพอสมควร
และขณะนี้ประธานปปชมีมติรับเรื่องสินบนโรลส์รอย
ไว้เพื่อแสวงหาข้อเท็จจริง
ซึ่งเป็นขั้นตอนก่อนตั้งอนุกรรมการไต่สวนต่อครับ
คือปปชเนี่ยพอมีเรื่องขึ้นมาเนี่ย
ขั้นตอนแรกนี่เขายังไม่ตั้ง กรรมการสอบหรือไม่ตั้งอนุหรอก
เขาอยู่ในขั้นตอนแสวงหาข้อเท็จจริงก่อน
ว่าเรื่องนี้มันมีแนวโน้มเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วไม่มีมูลก็เลิกไป
ไม่ต้องตั้งอนุกรรมการให้มันเสียเวลา
แต่ถ้าในขั้นตอนแสวงหาข้อเท็จจริง
เห็นว่ามันมีมูลและมันมีความเป็นไปได้
นั่นแหละเขาตึงตั้งอนุกรรมการ
ในชั้นอนุกรรมการก็จะส่งกรรมการปปชท่านใดท่านหนึ่ง
ไปนั่งเป็นประธานอนุกรรมการ
พออนุกรรมการไต่สวนแล้วสอบกันแล้วใช้เวลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เถอะ
สรุปออกมาแล้วสมมุติว่ามีมูล
ก็จะส่งให้คณะกรรมการปปชชุดใหญ่
นั่นแหละคณะกรรมการปปชชุดใหญ่
จึงต้องประชุมกันแล้วก็ลงมติแล้วก็ส่งอายการ
อายการเอาไปดูดูแล้ว
เห็นว่าสมควรสั่งฟ้องก็ส่งฟ้องศาล
ถ้าอายการเห็นว่าไม่สมควรสั่งฟ้อง
ปปชก็กลับมาที่ปปช.
ปปชอาจจะส่งฟ้องเองอีกทีนึงหรือไม่ประชุมร่วมกัน
นี่ไงถึงทำให้เห็นว่า
กระบวนการเนี่ยมันช้าเป็นสิบสิบปีก็เพราะอย่างนี้แหละ
แล้วเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์ท่านบอกว่า
ที่ประชุมยังมีความเห็นเพิ่มเติมว่าควรจะเพิ่มมาตรการตรวจสอบ
เรื่องนี้ให้รวดเร็วขึ้นนี่
ท่านรู้นะว่าคนเขาอยากเห็น
สามารถจะหาตัวผู้กระทำความผิดได้อย่างชัดเจนมากขึ้น
ฉะนั้นเพื่อให้เป็นอย่างที่ว่าก็เลยมีความเห็นว่า
ให้หารือกันระหว่างปปชกับอายการสูงสุด
เพื่อใช้อำนาจหน้าที่ของอายการสูงสุดนี่แหละ
ที่เขามีความตกลงคืออายการสูงสุดเราเนี่ย
ตกลงกับสหรัฐอเมริกาตกลงกับอังกฤษไว้
ในเรื่องนี้แหละเรื่องเรื่องลักษณะทำนองเนี้ย
ฉะนั้นจะได้เร่งรัดให้ติดต่อประสานงาน
เพื่อนำไปสู่การได้หลักฐานที่นำมาใช้ดำเนินคดี
แล้วท่านรัฐมนตรีท่านสรุปว่า
ทุกหน่วยงานที่มีหน้าที่ทำการตรวจสอบ
ได้ดำเนินการไปตามตามหน้าที่
แต่ว่าเราเนี่ยจะเพิ่มการดำเนินการผ่านอายการสูงสุด
เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความร่วมมือที่เป็นทางการกับหน่วยงานที่เป็นประศูนย์
เป็นผู้ประสานงานกลางตามพรบที่มีอยู่นี่แหละ
แล้วสุดท้าย นักข่าวก็ถามว่าเรื่องอายุความเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรคไหม
เพราะว่าสองช่วงที่รับสินบนมาในช่วงแรกเนี่ยมันเลยยี่สิบปีแล้วหมดอายุความ
ท่านก็บอกว่าต้องดูข้อมูลก่อน ถ้าเห็นแล้วจะรู้ว่าต้องใช้กฎหมายฉบับใด
เรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับการฟอกเงินหรือไม่
คือถ้าถ้าเข้าข่ายการฟอกเงินใช้กฎหมายปปงได้ไม่ไม่หมดอายุความ
เรื่องนี้ไงวันก่อนถึงมีคำแนะนำว่าการบินไทยเนี่ยควรจะไปฟ้องแพ่งไว้ซะอีกทางหนึ่ง
เพื่อจะไม่ให้มีปัญหาเรื่องอายุความ
นี่คือ เป็นฉบับเดียวที่เห็นความคืบหน้า จากรัฐมนตรีอยู่สุวพันธ์
ฉะนั้นฟังดูตามนี้ก็ยังมองเห็นทิศทางของการทำงานอยู่
แต่ว่าแน่นอนครับ เรื่องแบบนี้ต้องทำใจว่ามันช้าแน่
แต่ว่าช้าแล้วเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ช้าแล้วปลายทางมันจะเป็นยังไงล่ะ
ถ้าใช้แล้วปลายทางได้ตัวคนผิดได้ตัวคนรับสินบน แล้วก็ถูกลงโทษเอาตัวเข้าคุกได้
อันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าของการรอ แต่ถ้าช้าแล้วสุดท้ายจับมือใครดมไม่ได้
หลักฐานสาวไม่ถึง รู้แต่ไม่มีหลักฐาน ที่ผู้ว่าสตงท่านบอกว่ารู้ชื่อ
คนนั้นคนนี้แต่ว่าหลักฐานสาวไม่ถึงสุดท้ายเอาผิดกับใครไม่ได้สักคน
ตรงนั้นแหละที่สังคมเขาเป็นห่วงที่แฟนรายการเขาเป็นห่วง
ฉะนั้นเรื่องนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นบททดสอบ
บ้านเราอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายเนี่ย
คนเขาเชื่อกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วว่าสินบนเนี่ยมีแน่นอน
แต่สาวไม่ถึงจะทำยังไง สาวไม่ถึงจะทำยังไง
ถามว่ากระบวนการเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องดู
เมื่อกี้ใครที่ฟังรายการคุณจอมสำจอมขวัญสัมภาษณ์ ผู้บัญชาการยาเสพติด
ท่านบอกไม่ต้องห่วงหรอก นายกเนี่ยได้สั่งการเลยว่าให้ผบยาเสพติดเนี่ย
ดำเนินการเอาให้ถึงที่สุด เราก็อยากเห็นให้นายก
พูดถึงเรื่องสินบนโรนสลอยเหมือนกันว่า เอาให้มันถึงที่สุด
เพราะว่าถ้านายกพูดกระบวนการที่จะทำตามกฎจะดำเนินการเนี่ย
มันน่าที่จะเอาจริงเอาจังกันมากกว่านี้ สุดท้ายถ้าถึงที่สุด
เรื่องนี้สาวถึงใครเอาหลักฐานเอาผิดใครไม่ได้
จะต้องทำยังไง จะต้องทบทวนกันขนาดใหญ่แล้วครับว่า
หมายเราตั้งหน่วยงานขึ้นมามากมายเรามีทั้งปปชมีปปทมีสอตช.

ทำยังไงกันดีถึงจะทำงานให้สำลิดผลตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย
ทำไงทำยังไงเราจะทำให้ได้อย่างจีนอย่างเกาหลีอย่างมาเลอย่างสิงคโปร์
ว่ากฎหมายและองค์กรของเขาเนี่ยเป็นยังไง ทำไมเขา
การกับคนโกงได้มากกว่าเราทำไมเขาใช้เวลาการจัดการกับ
คนทุจริตคอลลับชั่นเนี่ยเร็วกว่าเรา สังเกตไหมครับเวลา
เราอ่านข่าวว่าทางการจีนเจอว่ารัฐมนตรีคนนั้นอธิบดี
คนนั้นมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ผ่านไปไม่เท่าไหร่หรอก
ครับข่าวก็ตามมาว่า ถูกตัดสินจำคุกแล้ว แต่ว่าของ
เราเนี่ยต้องยอมรับจริงว่า คดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
การทุจริต ใช้เวลานานมาก บางคดีเป็นสิบปีบางคดีมาก
กว่าสิบปีถึงจะมาเห็นผลกันว่าถูกตัดสินจำคุก มัน
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า ความยุติธรรมที่มาช้า เหมือนก็
เหมือนไม่ยุติธรรม คือบางทีผู้ถูกกล่าวหานี่ตายก่อน ช่วง
นี้เรากำลังปฏิรูป หลายเรื่อง หลายหลายด้าน ตั้งแต่คสช.
เข้ามาตั้งแต่มีการยึดอำนาจเนี่ย การปฏิรูปที่สำคัญ
อย่างหนึ่งถ้าผ่านไปไม่ได้เนี่ยประเทศเราสู้เขาไม่ได้
หรอกครับก็นี่แหละเรื่องการปฏิรูปทุจริตคอลลับชั่นนี่แหละ
ถ้ายังทุจริตคอลลับชั่นกันอยู่ หาเงินได้เท่าไหร่ก็
โกงกันหมด วันนี้ก็ตอบคำถามแฟนรายการว่า เท่าที่
ดูแล้วเนี่ยยังพอมีความหวังอยู่ครับเพียงแต่ว่าความ
คืบหน้าบนหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยมีน้อยไปหน่อยหนังสือ
พิมพ์วิทยุโทรทัศน์ที่เป็นข่าวเนี่ยถ้ามี
เรื่องสำคัญอย่างอื่นเข้ามาใหม่ใหม่เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านั้นก่อน
ส่วนเรื่องที่ผ่านไปแล้วเนี่ย บางทีถึงจะเป็นเรื่องใหญ่
แต่ว่าพอไม่มีความคืบหน้าเขาก็เงียบไป
แล้วพอข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์เงียบกระบวนการที่จะเอาจริงเอาจัง
กระบวนการทำงานมันก็พลอยเงียบไปด้วย ก็ ให้เวลาหน่อยครับ
เราก็เชื่อว่ารัฐมนตรีสุวพันธ์ตันยุวัฒนะเนี่ยท่านเอาจริงเอาจัง
เจอหน้ากันวันก่อนท่านก็ยังยืนยันว่าท่านจะทำงานให้เต็มที่กับเรื่องนี้
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ ครับดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
หย่อนยานของกฎหมายไทยมันอาจจะมีช่องโหวตต้องมีการแก้กฎหมายไหมครับ
คุณสุภาพ อาจจะต้องไม่ถึงการแก้กฎหมายหรอกครับ
เพียงแต่ว่าเราเนี่ยในกระบวนการที่จะได้ข้อมูลมาเนี่ย
ระหว่างต่างประเทศอันนี้มันเรื่องสำคัญครับ
คือต่างประเทศเนี่ยเขาชัดเจนแล้วเขาได้ตัวคือคนที่จ่ายสินบนเนี่ย
เขายอมรับแล้วว่าเขาจ่าย แล้วเขาก็ถูกปรับ ค่ะ
แล้วเขาก็รับผิดไปแล้วครับแต่ว่าคนฝ่ายทางรับเงินเนี่ย
ถ้าหาตัวไม่ได้แล้วยังหาตัวไม่ได้ว่าว่ารับกันจริงหรือเปล่า
อันนี้มันก็เป็นตลกระดับโลกอะคือคนจ่ายเนี่ยเขายอมรับแล้ว ครับ
เหลือแต่ฝ่ายผู้รับเท่านั้นน่ะว่าจะทำยังไงถึงจะได้ตัว ครับ
ไม่ต้องแก้กฎหมายครับกฎหมายเรามีเรามีเรามีเพียงพอล่ะ
เอาเรื่องเพียงพอเพียงแต่ว่ากระบวนการใช้กฎหมายเท่านั้นแหละ อืม
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
กับคุณสุภาพคลิกขจายนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่า
คนจ่ายเขายอมแล้วอะ ถูกต้องมันต้องมีคนรับสิ
จริงข้อมูลเชิงลึกน่าจะทราบแล้วว่าจ่ายให้ใคร
แต่อยู่ที่ว่ากระบวนการนั้นนำไปสู่การจับกลุ่มคนที่รับเงินสินบนจากคนจ่ายได้หรือไม่เท่านั้นเองนะฮะ